มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์เตือนภัยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะยืนอยู่ข้างถนนอยู่ดี
แล้วจังหวะที่เธอขี่รถมาขับรถมาเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ทำท่าเหมือนว่าจะข้ามถนน

เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานครแบบนี้
ย่านพระรามเก้าใครใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นประจำ
ท่านระวังนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะเธออุตส่าห์นะ
อุตส่าห์เอาเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์
แม้ว่าเธอจะตกใจฝันนี้ดีฟอร์ก็ตาม
แต่เธอบอกว่าอยากเอามาโพสต์ไว้เป็นวิทยาธารนะคะ
ฝากแชร์ไว้เตือนภัยให้กับทุกคนด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนพระรามเก้า
กำลังขับรถจะกลับบ้านเวลาหนึ่งทุ่ม
ของวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ชายคนในคลิปกระโดดพุ่งใส่รถ
จากนั้นก็นอนแน่นิ่งแล้วลุกขึ้นมาสูบบุหรี่ต่อไป
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้
การกระทำนี้ทำให้เราเดือดร้อนมากแล้วยังคงตกใจไม่หาย
ถ้าเบรกรถไม่ทันเราต้องโดนข้อหาคือ
ขับรถชนคนตายค่ะคุณผู้หญิงบอกว่าเราไม่ได้ขับรถเร็ว
เราไม่ได้ขับรถประมาทแต่ถ้าเกิดว่าไปชนเขา
นั่นเราก็ต้องโดนข้อหา เราก็จะซวยเอานะคะ ใช่ค่ะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้ฝากไว้เตือนเป็นอุทาหรณ์แบบนี้ค่ะ เธอยังบอกต่อด้วยนะคะฝากขอบคุณทุกคนทุกหน่วยงาน
ที่เข้ามาให้ช่วยการช่วยเหลือครั้งนี้
ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้จากผู้บังคับหมู่งานจราจร
สนหัวหมากท้องที่ที่รับผิดชอบ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
มีตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีชายกระโดดใส่รถเก๋ง
ซึ่งรถคันนี้เป็นของน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นผู้ขับขี่
แล้วก็น้องกำลังจะเดินทางกลับบ้านพัก
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพราะว่าชายคนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บนะ
กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็พาทั้งสองฝ่ายไปพบพนักงานสอบสวน
นี่ค่ะนี่นะ ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ลักษณะการกระทำแบบนี้ของชายคนดังกล่าวเนี่ย
นอกจากจะทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บแล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณไปทำให้รถเขาเสียหายเนี่ยแน่นอนนะคะเข้าข่ายความผิดคือ
ทำให้เสียทรัพย์มีโทษนะคะจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วถ้าเกิดว่าซวยไปกว่านั้น รถของน้องนักศึกษาคนนี้ ค่ะ
เผอิญไปเฉียวไปชนคันอื่น
แล้วก็ทำให้คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อนพลิกคว่ำเสียหลักหรืออะไรก็แล้วแต่
อาจจะเข้าข่ายความผิดที่มีอัตราโทษที่สูงกว่าด้วยนะคะ
คือมุมหนึ่งเนี่ยน้องนักศึกษาเองก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ลักษณะการกระทำแบบนี้ตั้งใจให้รถชน
แล้วจะเรียกรับเงินหรือเปล่า
ลักษณะแบบนี้เข้าข่ายความผิดด้วยนะคะ
กันโชคทรัพย์นะทั้งคุกทั้งปรับนะคุณ
แต่ว่าตามรายงานข่าวก็ไม่ได้บอกนะคะ

เขามีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายอะไรหรือเปล่า